ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ฝากเบอร์ไว้ก่อนนะคะจำไว้นะคะ
หนึ่งห้าหกเก้า เป็นเบอร์สายด่วนของกรมการค้าภายใน
ถ้าเกิดว่าท่านเจอแบบข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้โทรไปร้องเรียนได้เลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ชำนาญการของกระทรวงพาณิชย์เขาลงพื้นที่ไปตรวจตาชั่ง
ปรากฏว่าไปเจอร้านหนึ่งขายทุเรียนคุณคะโกงตาชั่งหนึ่งกิโล
ปกติเราโกงกันระดับขีดใช่ไหมที่เราเคยเจอ นิดหน่อยนิดหน่อย
อันนี้เจอโกงหนึ่งกิโลถามว่ารู้ได้ไงเขามีการตรวจสอบสิคะ
นักวิชาการ ช่างตวงวัดชำนาญการกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์
โพสต์เฟซบุ๊กยาวแบบนี้ค่ะเสียเวลาอ่านหน่อยนะคะ
เพราะว่าเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของท่านและเป็นเรื่องเตือนภัยกันด้วยนะคะ
คุณธเนศเล่าบอกว่า เตือนภัย คนชอบทานทุเรียน
หลังจากที่นำกำลังไปจับกลุ่มพ่อค้าเร่ขายทุเรียน
บริเวณปักหมุดเลยนะคะ
บริเวณวัดตรีทศเทพวรวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานคร

พบว่ามีการดัดแปลงเครื่องชั่งน้ำหนัก
เขาลองใช้ตุ้มหนักหนึ่งกิโลกรัมขึ้นไปวางบนตาชั่ง

ตุ้มเนี่ยหนักหนึ่งกิโลกรัมไปวางบนตาชั่งเข็มเนี่ย
จริงมันต้องดีดไปที่เลขหนึ่งถูกไหม
แต่มันดีดไปที่เลขสองแปลว่าคุณคุณโก๊งเนี่ย
งตาชั่งเกินมาหนึ่งกิโลมาเท่าตัวเลยนะคะ
เอาล่ะลองใหม่ เอาลูกตุ้มหนักสองกิโลกรัม
ไปวางบนตาชั่ง ก็บวกไปอีกหนึ่งกิโลเหมือนกัน
ตาชั่งเนี่ยมันดีดไปที่ สามจุดหนึ่ง กิโลกรัมแปลว่าแบบนี้
คุณเอาเปรียบประชาชนหนึ่งกิโลกรัม ถูกไหม ใช่เยอะมาก อะ
ถ้าสมมุติว่ากิโลกรัมที่เราซื้อทุเรียนร้อยห้าสิบบาทคูณสองนะคะ
เราต้องจ่ายสามร้อยเหรอเอ้ยสามร้อยเอาถูกแล้ว นี่แหละค่ะ
คุณธเนศบอกว่าก็เลยลองสมมุติให้ดูนะคะพ่อค้าคนนี้เขาขายทุเรียนกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
นั่นไงลองคำนวณดูคร่าวๆถามเขาก็บอกว่าขายเนี่ย
วันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่สิบลูกเอาตัวเลขกลมถ้าเกิดว่าเขาขายสี่สิบลูก
ลูกละหนึ่งกิโลกรัมนั่นแปลว่าเขาจะได้เงินจากการโกงประชาชนเนี่ย
อีก ร้อยห้าสิบ คูณด้วยสี่สิบก็เป็น หกพัน บาท หกพัน บาทต่อวันค่ะ
เพราะฉะนั้นลักษณะการกระทำแบบนี้เป็นการทำที่ผิดกฎหมายนะคะ
ถูกส่งตัวไปดำเนินคดีที่สนชนะสงครามแล้ว
โทษฐานมีการดัดแปลงเครื่องชั่ง จำคุกไม่เกินเจ็ดปี
ปรับไม่เกินสองแสนแปดหมื่นบาทเพราะฉะนั้นแล้ว
คุณธเนธก็เลยบอกว่าโพสต์ไว้อยากเตือนประชาชน
ยุคนี้แบบนี้ด้วยเงินทองมันหายากนะคะ
อย่าให้คนแบบนี้โกงเราค่ะ ขายดีจะได้ขายกันนานเนอะ